ถ้าอยู่บนถนนแล้วท่องคำนี้ไม่ได้

ถ้าท่องคำว่าช่างมันเถอะ
ถ้าท่องคำนี้ไม่ได้จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ

แซงแล้วไปปาดไปปาดมานะครับ
กับรถกระบะที่รับส่งสิ่งของ
แล้วรถเมอร์ซีเดสก็ลดกระจกลง

เลยไม่ต้องให้ทายเลยว่าเสียงอะไร
ครั้งสี่นัดฮะ ค่ะ
เอามือออกมานอกกระจกแล้วยิงขึ้นฟ้าไปแบบนั้น

ขณะรถยนต์เมอร์ซีเดสเนี่ยเป็นคันคู่กรณี
ขับแซงกันไปแซงกันมาบนถนนเส้นหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่บ้านควนราอำเภอท่าฉาง

พยายามจะชะลอรถให้ชนท้ายจึ๊ก

แต่รถกระบะรับส่งสินค้าขับแซงขึ้นไปได้ครับ
แล้วก็พยายามขับหนีไปเกือบยี่สิบกิโลเมตรแล้วนะ

แล้วก็เปิดกระจกยิงปืนขึ้นฟ้าสี่นัด

โพสต์ลงโลกออนไลน์ครับระบุว่า
ชักปืนยิงดักหน้ารถเป็นพฤติกรรม

พลาดขึ้นมานั่นคือชีวิตเนี่ยครับ

นางสาวดารินีศรีระแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปี

แฟนของเธอเนี่ยเป็นคนขับรถรับส่งสินค้านะ
คือจากหาดใหญ่สงขลาจะไปกรุงเทพมหานคร
ขับออกจากปั๊มน้ำมันน้ำมันมาเห็นว่า

จี้เร่งความเร็วคู่กันไปตลอดทาง
จนผ่านมาระยะหนึ่งก็สามารถแซงขึ้นไปได้

เร่งเครื่องขึ้นไปแล้วก็ชักปืนออกมา

แล้วทีนี้คือเขาไม่ให้หนูแซงเขาพยายามเหยียบรับมาตลอดใช่เขาเหยียบรับรถหนูหนูก็ขึ้นตามท้ายเขาแล้ว
เขาก็ชักคันเร่งจนมาถึงควนลาก่อนถึงชายา

พอหนูแซงไปเขาลดกระจกลงมาครึ่งหนึ่ง
เพื่อแลหน้าหนูเพื่อดูหน้าหนู

พอเขาเหยียบแซงขึ้นไปเขาก็ชักปืนออกมา

เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเปรียวอะ
แถวครัวลาก่อนถึงชายาค่ะ

ดารินีท่านนี้นะฮะไปแจ้งความ

ที่สุราธานีเอาไว้แล้วนะครับเพื่อติดตามตัว

แต่ยังไม่มีความคืบหน้าครับทราบเพียงว่า

ตำรวจนะครับจะเรียกมาสอบปากคำ
เพื่อสอบถามข้อที่จริงต่อไป

รถให้เขาไปก่อนฮะถ้ารีบให้เขาไปก่อนนะฮะ

อืมดูดิ